ขับกล่อมบทเพลงเป็นดนตรี

คุณรู้จักเพลงซอไหม?

แต่ว่าเป็นดนตรีพื้นบ้าน
เป็นการร้องเพลงพื้นบ้านของทางเหนือ

คนที่จะมาขับกล่อมให้เราฟังไม่ใช่ผู้ใหญ่
แต่เป็นเด็กรุ่นจิ๋ว

นี่แหละค่ะนี่คือเพลงซอ
น้องเขาก็แสดงลีลาขับกล่อมเพลงซอนะ
หรือว่าเขาจะเรียกกันว่าช่างซอ
หนูน้อยนี้เป็นคู่หูสุดน่ารักเลยนะคะ

และเด็กหญิงอภิญญาปานก้อนเก้าขวบ

ไม่ว่าจะเป็นการร้องการแสดงลีลา

สำหรับน้องที่เป็นช่างซอน้อย

แม่วางน้องเนี่ยเขาเพิ่งหัดเรียนซอพื้นเมืองมาได้แค่ปีกว่าเท่านั้นเอง
ปีนึงนี่ร้องได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณสุดยอดมาก
แต่ว่าน้องเขามีใจรักไงก็เลยทำให้มาโอ้อวดลีลาขับกล่อมเพลงซอได้แบบฉะฉานแบบนี้
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้ที่มาฟังมาชมกันมากเลยนะคะ
สำหรับเพลงซอเนี่ยอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมเป็นเพลงพื้นเมืองล้านนา
เป็นรูปแบบการร้องเพลงที่ชาวพื้นเมืองล้านนาเขาใช้ขับกล่อมให้คลายความทุกข์
ก็จะมีคำเรียกผู้ร้องว่าช่างซอนี่แหละค่ะอย่างที่เรียกน้องเขาเป็นช่างซอรุ่นจิ๋วนะ
เป็นการขับร้องเพลงซอในปัจจุบันก็จะมีลีลามีรูปแบบที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย
ก็คือนิยมขับร้องด้วยการสลับกับดนตรีปี่ชุมชนแบบนี้
เมื่อสักครู่นี้ก็มีเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองล้านนาผสมอยู่ด้วย
ก็ถือว่าเป็นการละเล่นดนตรีแล้วก็คันขับกล่อมเพลงที่ หาดูหาชมได้ยากมากแล้วในปัจจุบันนะคะ
ก็ถือว่าถือเป็นเรื่องดีนะคะที่เราเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่ร่วมกันอนุรักษ์สืบสารเพลงซอให้คงอยู่ต่อไปแบบนี้ ครับ
เปรียบเทียบง่ายถ้าเป็นเพลงซอเนี่ยเป็นเพลงพื้นเมืองของทางล้านนาเป็นการแสดงเนี่ย
ทางอีสานก็คือหมอลำ ทางภาค กลางก็จะเป็นลิเก อะไรแบบนี้เป็นการแสดงพื้นบ้าน อ๋ อ เออ
แต่ว่าเพลงซอเนี่ยหาคนที่ร้องเพลงซอเก่งๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หาได้ยากแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น รุ่นเก่าแก่เป็นคณะเพลงซอนะคะ ค่ะ
แต่ว่านี่เราเห็นเด็กน้อยอายุสิบขวบมาร้องเพลงซอแล้วก็มีหัวใจในการรักที่จะเป็นช่างซอแบบนี้
ปรบมือดังพร้อมกับมอบพวงมาลัย